คุณผู้ชมมาช่วยกันหน่อยนะคะสืบจากศพคือย้อนกลับไปตั้งแต่ยี่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมา
น้องเมย์อายุ ยี่สิบ ปีค่ะเธอเสียชีวิตคุณพ่อก็ไปรับศพมาแล้วตอนที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าแฟนนุ่มของเธอค่ะที่คอนโดมิเนียมร้องห่มร้องไห้จะเป็นจะตายเลยนะคะ
เสียใจแฟนสาวเนี่ยตายแต่คุณพ่อบอกว่าไม่เชื่อหรอกเรื่องมันต้องมีเงื่อนงำเพราะอะไร
เพราะว่าก่อนที่น้องเมย์จะตายเนี่ยค่ะส่งไลน์ไปหาเพื่อนบอกว่าโดนแฟนเนี่ยทำร้ายร่างกาย
แล้วก็พ่อเองเนี่ยพอไปตรวจสอบตามร่างกายของน้องเมย์ตามศพของน้องเมย์คุณ
มีรอยรอยถูกทำร้ายร่างกายนะคะเนี่ยเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจโรงพักปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีได้รับแจ้งบอกว่ามีคนเสียชีวิต
ภายในคอนโดมิเนียมย่านเมืองทองธานีก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
พอไปถึงนะครับคุณผู้ชมไปพบศพนางสาวปนัดดาสายถนอมหรือว่าเมย์อายุยี่สิบปี
พื้นเพเดิมเนี่ยเธอเป็นชาวจังหวัดกาลสินส่วนผู้ชายที่นั่งอยู่เนี่ยเป็นแฟนค่ะ
ห่มร้องไห้เลยนะคะจะเป็นจะตายนะคะซึ่งผู้ตายเนี่ยทำงานเป็นพนักงานที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ในกรุงเทพมหานคร ทีนี้จากการตรวจสอบเบื้องต้นตามร่องรอยเนี่ยนะอันนี้สุดเนี่ยเนี่ยเป็น ข้อความ ที่ผู้ ตายเนี่ย เนี่ยเนี่ย อ๋อนี่นี่นี่นี่ เมื่อ คืน
พี่เกรียงเขาทำร้ายร่างกาย เออ เนี่ยลักษณะเนี่ยข้อความเนี่ยเพราะฉะนั้นข้อความเนี่ยที่ปรากฏออกมา กรูแล้วกัน เกือบตาย
ก็เลยทำให้คุณพ่อเนี่ยสามารถอนุมานหรือเชื่อได้ว่า น้องเมย์ลูกสาวเนี่ย โดนซ้อม
โดนทำร้ายร่างกาย นั่งทับคอ นั่งทับกดคอหายใจไม่ออก เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
พ่อก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นฝีมือของแฟนของน้องเมย์นี่แหละเพราะเบื้องต้นเนี่ยไปพบร่องรอย
ฟกช้ำดำเขียวที่ตัวที่คอแขนซ้าย น้องเนี่ยนอนอยู่บนเตียงนะคะ ทางครอบครัวเอง
บอกว่าไม่ปักใจเชื่อว่าน้องเมย์จะฆ่าตัวตายเพราะไม่ได้มีปัญหาอะไรโรคประจำตัวก็ไม่มี
เพราะฉะนั้นจึงสงสัยว่าเหตุการณ์ที่น้องเมย์ตายน่าจะเป็นเหตุฆาตกรรมอำพราง
เนื่องจากว่าก่อนก่อนเกิดเหตุผู้ตายมีการส่งไลน์ไปอย่างที่บอกนะคะส่งไลน์ไปขอความช่วยเหลือ
จากเพื่อนสนิทที่เป็นหัวหน้างานในข้อความแชทเนี่ยคุณผู้ชมเห็นแล้วนะ
มาดามมาดามเนี่ยคือหัวหน้างานมาดามขาช่วยหนูด้วยหนูจะทำไงดีพี่เกรียงเขามาเมื่อคืน
เขามาเอาของคือเลิกกันแล้วแต่ไม่ยอมเลิกเมื่อคืนเขาทำร้ายหนูจนหายใจไม่ออกเลย
เขาเอาแขนมาทับคอหนูแล้วก็ทำหลายอย่างเขาเหมือนโรคจิตเลยค่ะหนูจะโทรหาเฮีย
ก็โทรไม่ได้เฮียเนี่ยคือแฟนใหม่ของน้องนะ เนี่ยคุณผู้ชมจากข้อความไลน์เหล่านี้แหละค่ะ ครับ
อย่างที่บอกไปครอบครัวก็ยิ่งมั่นใจเข้าไปอีกว่าน้องเนี่ยถูกแฟนเก่าเนี่ยฆ่าจนกระทั่งเสียชีวิต
ทีนี้แฟนของผู้ตายเนี่ยพอถูกเอ่ยถึงข้อความทางไลน์ผู้ตายเนี่ยที่ผู้ตายเรียกว่าเฮียนั่นแหละค่ะ
แฟนใหม่ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวบอกว่าเขาเพิ่งตัดใจ เขาเพิ่งตัดสินใจคบหาดูใจกับผู้ตาย
เมื่อวันที่ยี่สิบสิงหาคมที่ผ่านมาก่อนที่น้องจะมาเสียชีวิตเพียงสิบวัน
หลังจากที่ผู้ตายเลิกลากับแฟนเก่าแฟนเก่าที่ชื่อว่าเกลียงเนี่ยนะคะมาเกือบสองเดือน
ซึ่งทางครอบครัวของน้องเองก็รับรู้ก่อนเกิดเหตุสองวันผู้ตายได้ไลน์มาหา
แล้วก็โทรมาคุยบอกว่าถูกอดีตแฟนตามมารังความพยายามง้อขอคืนดีทำร้ายร่างกาย
วันต่อมาแฟนนุ่มก็คือแฟนนุ่มคนใหม่ที่เรียกว่าเฮียนะคะก็เลยมาหา
และให้เพื่อนผู้ตายมาอยู่ด้วยจนกระทั่งวันเกิดเหตุอดีตแฟนของผู้ตาย
ที่ชื่อว่าในเกลียงเนี่ยเดินทางมาหาตอนสองทุ่มเนี่ยคุณผู้ชม นะกราฟิกจำลอง นี่
เห็นภาพชัดแบบนี้ค่ะ แฟนอดีตแฟนของผู้ตายเนี่ยเดินทางมาหาตอนสองทุ่ม
เพื่อมาง้อขอคืนดีแต่ผู้ตายไม่ยอมเพราะว่าน้องเนี่ยน้องเมย์เนี่ยมีแฟนใหม่แล้ว
จึงถูกอดีตแฟนทำร้ายร่างกายขึ้นมานั่งทับบนตัวใช้มือกดที่คอ
แล้วก็จับแขนไว้จากนั้นทั้งคู่ก็หลับไปก็คงเหนื่อยอะค่ะ
พอสักประมาณตีสามผู้ตายแอบลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาแชทไลน์หาเพื่อน
เพื่อขอความช่วยเหลือหลังจากนั้นคาดว่า ผู้ก่อเหตุเนี่ยน่าจะรู้สึกตัว
แล้วก็ตื่นมามาทำร้ายร่างกายน้องเมย์อีกค่ะเพราะหายเงียบไป
จนกระทั่งแปดโมงเช้าแฟนใหม่แล้วก็เพื่อนเนี่ย พังประตูเข้าไปในห้อง
พบว่าผู้ตายกับอดีตแฟนเนี่ย คือพบว่าผู้ตายเนี่ยอยู่กับอดีตแฟน
แล้วก็เสียชีวิตแล้วนะคะก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบค่ะ
เป็นวันที่ยี่สิบสี่ที่เขาแชทไปหาเพื่อนเพราะว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ผมพาน้องเขาเนี่ยไป ไปไป
ไปงานไปงานเลี้ยงแล้วกันครับไปงานเลี้ยงหนึ่งของรุ่นพี่ผม
แล้วก็กลับมาพอกลับมาก็ผมก็เหนื่อยนะขับรถไปก็เลยพัก
แล้วก็พอมารู้อีกทีก็คือตอนเช้าว่าน้องเนี่ย ถูกแฟนเก่าทำร้าย
อย่างที่เป็นแชทออกในข่าวอะครับนั่นครับแล้วก็มาอีกทีคือวันที่ยี่สิบเก้าเลย
สรุปสั้นให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายคือผู้ตายเนี่ยเขาคบหากับนายเกลียง
แล้วก็เลิกรากันไปเลิกรากันได้สองเดือนแล้วแล้วน้องเนี่ยไปมีแฟนใหม่
เรียกแฟนใหม่ว่าเฮียเนี่ยคุณผู้ชมนายเกลียงเนี่ยมาง้อขอคืนดี
ก่อนที่จะกลายเป็นศพเนี่ยนะคะแต่ผู้ตายไม่เล่นด้วย
แล้วพยายามแชทไลน์หาเพื่อนสนิทบอกว่าบอกพฤติกรรมว่าแฟนเก่าเนี่ยทำอะไรบ้าง
แล้วพยายามโทรหาเฮียคือเป็นแฟนใหม่ให้มาช่วยเหลือ
แต่สุดท้ายมาช่วยไม่ทันนะคะมาพบว่าน้องกลายเป็นศพ
แล้วก็อดีตแฟนของน้องนั่งร้องห่มร้องไห้อยู่ด้วยนะคะตอนนั้น
ทีนี้เรื่องของคดีความค่ะคุณผู้ชมตำรวจสพปากเกร็ด
มีการสอบปากคำอดีตแฟนผู้ตายแล้วแล้วก็อ้างว่า
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของน้องเมย์ตำรวจเองก็ไม่เชื่อนะ
แต่ยังไม่สามารถแจ้งข้อกล่าวหากับใครได้
เนื่องจากต้องรอผลการชนะสูตรพลิกศพของนิติวิทยาศาสตร์
เบื้องต้นต้องรอสักประมาณสองเดือนคือหกสิบวัน
ส่วนศพผู้เสียชีวิตค่ะครอบครัวได้รับกลับไปบำเพ็ญกุศลชาปนกิจที่บ้านเกิด
ตั้งแต่วันที่สองกันยายนที่ผ่านมาถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการฆาตกรรม
ญาติก็บอกว่าอยากให้ตำรวจเนี่ยรีบจับกลุ่มคนร้าย
ดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดค่ะ ค่ะ